อ่าคือเรื่อง เรื่องเรื่องชนไปทั่วเนี่ยดิฉันไม่รู้จะ อ่า คือดิฉันรักและเคารพคุณพ่อ
แต่ว่าดิฉันไม่มีความสามารถที่จะพูดให้ท่านหยุดขับรถได้
ทั้งทั้งที่ที่บ้านก็มีคนขับ นะคะ
แล้วก็ต้อง ค่ะ เราจะรับผิดชอบตรงนี้ยังไงคะคู่กรณีของพ่อ เอ่อ
คู่กรณีก็มีมาเรื่อยๆนะคะรับผิดชอบทุกคน
แต่เคสนี้เคสล่าสุดที่เกิดเมื่อไม่ไม่นานมานี้เราดูแลยังไง
แล้วก็เข้าไปดู ก็เลยถามลูกน้องว่านี่รถคุณพ่อทะเบียนนี้เปล่าก็ใช่ก็
ก็เลยโพสต์ใน Facebook ว่าให้ติดต่อมาด้วย
สักพักข่าวสดโทรมาบอกว่าเอาเบอร์ไปเลย ก็เลยโทรคุยกัน
ปรากฏเป็นคนที่รู้จักกันด้วย ก็คือเป็นคนหนองโพเขตเลือกตั้งดิฉัน
เป็นลูกสาวที่ปรึกษานายกหนองโพค่ะ คุณน้องพินออน
ค่ะคุยแล้วก็น้องเขาบอกว่าบอกน้องจะให้พี่ชดใช้เท่าไหร่เดี๋ยวพี่โอนให้เลย
น้องเขาก็บอกว่าเดี๋ยวไป ตีราคาแล้วจะมาแจ้งค่ะแล้วก็เขาก็บอกว่าหนูโทรหาพ่อพี่ ไม่รับ
ก็บอกว่า หูตึง ค่ะก็โพสต์โพสต์เบอร์โทรคุณพ่อไปก็ นักข่าวก็เป็นห่วงเดี๋ยวคนโทรเยอะก็คงไม่ต้องห่วงหรอก

เหมือนเหมือนเหมือนอยากมีความเห็นว่าเหมือนอยากให้กรมการขนส่งยึดใบขับขี่คุณพ่อไปเลยอย่างเงี้ยครับ
มุมมองคุณปรินาคือ คุณพ่อหมดประสิทธิภาพในการขับขี่รถแล้วหรือยังไงฮะ เป็นยังไงคะ
คือท่านอายุ แปดสิบสาม นะคะ แล้วจริงๆบางครั้งต้องเข้าใจว่าแต่ละครอบครัวแต่ละบ้านมีความแตกต่างกัน
บางบ้านเนี่ยคือลูกดูแลพ่อ จะไปไหนถ้าไม่ใช้รถลูกไปไม่ได้ อันนี้คุณทวีเขามีรถ อย่างรถดิฉันบางคันเขายังซื้อให้เลยนะคะ
แล้ววันนี้ดิฉันไม่ได้เลี้ยงไก่ เขาก็ยังให้เงินใช้นะคะ เพราะว่าเงินเดือนสสไม่พอกับภาษีสังคมอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ มันค่าใช้จ่ายดิฉันสูงมากนะคะดิฉันยังมีภาระในการกู้ธกสอยู่ซึ่งต้องจ่ายดอกเบี้ยปีละล้านกว่าบาทนะคะ
รายได้ดิฉันหายหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็ยังต้องพึ่งพาท่านอยู่แต่ขณะเดียวกันดิฉันก็เป็นคนกล้าพูด
ดิฉันพูดจนมีมีมีการทะเลาะปากเสียงกับคุณพ่อแล้ว เรื่องเรื่องนี้แล้วก็มีมานานแล้วนะคะ แต่คุณพ่อก็ยังเมตตาก็ยังยังดูแลให้ดิฉันอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้น
ก็พยายามพูดค่ะก็ยังไม่ลดความพยายามนะคะก็ ก็ ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะลดท่านด้วย
คือ ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะเพราะเราพูดหลายครั้งแล้วอะค่ะ แต่ก็ยังไม่ลดความพยายามเพราะว่าด้วยความรักนะคะ
ก็อาจจะทำให้คุณพ่อหงุดหงิด และทำให้คุณพ่อหงุดหงิดเราไปขัดใจท่านมากๆเนี่ยมันก็เป็นบาปนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อก็อายุเยอะจริงๆ คุณพ่อก็เคยพูดเสมอว่า เป็นท่านก็เป็นเป็นคนอายุเยอะไม่รู้วันไหนอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ไม่รู้จะทำยังไงไป
ไปท้วงติงมากๆท่านก็ไม่มีความสุขนะคะลูกๆทุกคนท้วงกัน แล้วก็ท่านออกไปท่านก็เข้าใจว่าท่านขับรถได้ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสังคม
ค่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ชนนะคะดิฉันถามเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ อ่าก็ถามว่า อ่าทำไม ไม่ทำอะไรหรออะไรเงี้ยใบขับขี่อยู่ไหนอะไรเงี้ย
เจ้าที่ตำรวจเขาก็บอกว่ามันมันไม่ไม่ได้มีกฎหมายที่จะไป ยึดหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
เราบอกแล้วได้ดูเปล่าว่าเขามีใบขับขี่หรือเปล่าเขาบอกก็ก็ไม่ได้ดู
คือวันนี้ไม่มีใครดำเนินคดีคุณพ่อค่ะ คือทุกคนอาจจะไม่ติดใจค่ะ
แต่ว่าลูกๆยังคงติดใจอยู่ว่ามันจะดีเหรอ มันจะปลอดภัยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ลูกติดใจว่าไม่อยากให้พ่อขับรถ แต่ว่าคนที่เป็นผู้บาดเจ็บผู้เสียหายต่าง
เขาไม่ติดใจเขาไม่ดำเนินคดีอะไรกันเลย
ใจเราคืออยากจะให้ดำเนินคดีกับคุณพ่อเหรอครับ
ไม่ได้ อะไรทั้งสิ้นอยากให้หยุดขับมากกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครเคยใครมีพ่ออยู่นะคะ

ขอบคุณครับ